เริ่มกันที่นักร้องนักแสดงหนุ่มก้าวจิรายุ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนหลายคนน่าจะยังจำกันได้ดี
หนุ่มก้าวเนี่ยเขาเคยมีปัญหากับอดีตผู้จัดการส่วนตัว
เรื่องเงินเงินทองนี่แหละถึงขั้นที่ตัดขาดกันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ
นี่แหละค่ะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองถึงขั้นตัดขาดกันมาแล้วนะคะ
จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มก้าวจีรายุออกมาประกาศ
เอาผิดกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว
จากปมปัญหาเรื่องเงินเงินทอง

จำนวนเนี่ยเกือบสิบล้านบาท
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเผยถึงความคืบหน้าว่าทางศาล
เพิ่งจะประทับรับฟ้องไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าตัวก็ขอไม่ชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียด
จากมอบหมายให้เรื่องนี้เป็นคุณแม่เป็นคนจัดการทั้งหมด

คดีนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างจริงจัง
และหลังจากนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นคนจัดการ
โดยเจ้าตัวหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
แม่เขาคนเวลาขึ้นศาลอะไรอย่างนี้มันก็แบบ

ต้องค่อนข้างเยอะเหนื่อยอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าพอแบบมันคืบหน้าไป
ไปในทางที่แบบถูกต้องอะไรอย่างนี้

ผมเห็นแม่เหนื่อยน้อยลงเครียดน้อยลงก็โอเคแล้ว
เราไม่รู้เราแค่พูดทุกอย่างให้เป็นที่เป็นเรื่องจริงอะครับ

คือแค่อยากที่จะแบบทำให้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
มันยุติธรรมกับทุกฝ่ายเท่านั้นเอง
เราได้ รับการติดต่อจากพี่ คนนั้นยังไงบ้างไหมคะ ครับครับอ่าไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับที่ทราบไม่มีนะครับ
ผมทราบ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการ
บันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่อง
บันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการ ดีๆ อีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีกต่อไป